เรื่องนี้เรื่องที่น้ำแข็งจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้
มันดับหรือยังหรือจะลุกท่วมกว่าเดิม

กรณีหลวงพ่อชาตรีมีการไลฟ์
แล้วแพรรี่ไพวันออกมาโต้

แซ่บจริงเผ็ดจริงเดือดจริงค่ะ ใช้

ฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมขออภัย
ฝั่งนึงเรียกอีฝั่งนึงเรียกไอ้

แล้วล่าสุดมันมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นด้วยค่ะ

นี่คือยังไถดูเฟซบุ๊กอยู่เลย

น้ำแข็งถ้าไม่แซ่บกว่าเดิมพี่ไม่โอเคนะ
เอาหัวเป็นประกันบอกแบบนี้เลย

หลังจากที่เขามีการออกมาโต้กันเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ

เพราะว่าทางทนายธรรมราชโพสต์ภาพ
ไปร้องทุกข์กล่าวโทษแพรรี่ไพรวันที่สพเมืองฉะเชิงเซาเนี่ย

เรื่องอะไรอะ เรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องข้อหาดูหมิน
คณะสงฆ์พระชาตรีทำให้ได้รับความเสื่อมเสีย
แล้วทนายธรรมราชก็โพสต์ข้อความนะ
บอกว่าอีแพรรี่เป็นคำไม่สุภาพแต่จะผิดกฎหมายหรือไม่
ลองค้นดีกาดูเอาเองนะครับ
ตอนนี้ผมไม่ว่างโดนทัวร์ลงโดนทัวร์ลงอยู่

พระชาตรีที่มีการออกมาไลฟ์ก็เป็นการ สอนเทศนาปกติ

แต่มีบางช่วงบางตอนที่มีการพูดถึงแพรรี่ไพวัน
แล้วขึ้นต้นด้วยอีบอกว่าตอนที่มาบวชเนี่ย
ประเรียนเก้าประโยคนะแล้วพอศึกออกไปเนี่ย
ไปทำตัวแบบนี้ถือว่าทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย
ทีนี้ทางฝั่งแพรรี่ไพรวันก็ออกมาโต้กลับเรียกพระชาตรี
ทีนี้ค่ะมันก็เลยเป็นปมเรื่องมา
เลยทำให้ทางทนายธรรมราชไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
ไปแจ้งความที่ทางสพ.
ทีนี้หลังจากที่ทางทนายธรรมราชเนี่ยมีการไป แจ้งความแล้วเนี่ยนะคะ
ดูฝากฝั่งของแพรรี่ไพวันบ้างไหม
ไลฟ์ด้วยโพสต์สวนกลับแบบรัวเลยคุณผู้ชม
คือโพสต์เฟซบุ๊คว่า ร้องเลยค่ะเดี๋ยวเจอดิฉันร้องกลับแน่นอน
ถ้าคิดว่าตัวเองร้องเก่งเรื่องนี้ดิฉันไม่ได้เป็นคนเริ่มดิฉันเตือนแล้ว
แล้วเรื่องคณะสงฆ์หลักฐานมากมายไก่กองจะเอาเรื่องไหนก่อน
เนี่ยพอเปิดมาว่าจะเอาเรื่องไหนก่อน
หลังจากนั้นพี่เบิร์ดคุณผู้ชมและดอมคะมากันแบบรัวเลย
ตอนดึกไลฟ์หัวข้อได้เวลากระตันยูต่อพระศาสนาแล้วค่ะ
โอ้โหเปิดมาแบบนี้ไม่น่าจะดีนะ
แต่อันนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบตอนที่ไลฟ์โต้กับพระชาตรี
อันนั้นน่ะเดือดกว่า ไลฟ์นี้ไม่เดือดเท่า
แต่อยากให้ ลองฟังมัน จี๊ดจี๊ดเหมือนกันค่ะ ฉันแบบคนโพสต์บางคนนะคะเขาไปคอมเมนต์ ที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษดิฉัน ก็ยกแค่ประเด็นเรื่องที่ว่าดิฉันถูกด่าว่าอีซึ่งมันไม่เข้าข้อกฎหมาย นางก็บอกว่าอีคำว่าอีแพรรี่มันไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาท
แต่นางไม่โฟกัสเรื่องการที่ดิฉันถูกกล่าวหาว่าเนรคุณ พระหลายรูปชอบมาทำว่าตัวเองคือแบบ รักองค์กรเหลือเกินเทิดทูนองค์กรเหลือเกินนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมึงสะบัดตูดไปอยู่ต่างประเทศนู่นค่ะ
ไลฟ์สดทำวงธวัฒน์ ทำตาเหลือไป
โยโสภะคะวะ อะระหังสัมมา
มีคนบริจาคไหมว่าสัมพุทโธภะคะวะ
มีคนขอเลขบัญชีไหมว่าสวาคาโตภะคะ
มึงจะมึงจะมีสมาธิยังไง
ก็อยากถาม ดิฉันก็อยากถามว่าไปสอนสมาธิบทไหนให้ปูติน
มีจิตใจอันงดงามโดยการสั่งทหารบุกยูเครนขนาดนั้นนะคะ
ได้ผลมากๆเลยค่ะน่าเอามาน่าเอามาโอ้อวดมากเลยมึง
น่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจของคณะสงฆ์ไทย
ที่ได้มีพระไปสอนปูตินนะคะ จนปูตินถล่มยูเครนลาบไปหน้ากองไปเลย

ว่าเชื่อดเฉือน ลามไปถึงปูตินยูเครนรัสเซียเลย
เพราะว่าไลฟ์ก่อนหน้าที่ตอบโต้แววตานี่คือดูโกรธมาก
แต่อันนี้ดูแบบดูมีความแบบดู เตรียมเตรียมมา
เตรียมมาอย่างดี ใช่ยังไม่หมดแค่นั้นคุณผู้ชม
จากไลฟ์แล้วมีการแคปแชทมาเอ๊ะฝรั่งที่ไปนั่งวิปัสนา
ไม่ได้ระบุชื่อว่าคือใครแต่แค่เขียนไว้บอกว่าไม่มีหรอกค่ะ
อย่ามาใส่ร้ายพระพุทธศาสนาดิฉันรบกวนช่วยตรวจสอบข้อมูลนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมเห็นไหมฝรั่งที่ไปวิปัสนา
โดนเรียกเก็บเงินค่าหัวคนละกี่บาทแล้วเขาก็ตอบมา
รูเบิลสกุลเงินที่ไหนนะดอม รัสเซียสิ สามวันสองคืน
ซึ่งมาอาทิตย์ละยี่สิบกว่าคนโดยปกติ ลองคูณถ้าเกิดเป็นเงินไทยครับ
คิดเป็นสามพันรูเบิลก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้ว ยี่สิบ กว่าคนต่ออาทิตย์อะ ครับ
ยังมีโพสต์แฉต่อเป็นภาพเป็นภาพเหมือนกับให้เห็นเรือนเรือนร่างผู้ชายเนี่ย
แบบนี้ค่ะเปลือยท่อนบนแบบนี้แล้วก็โพสต์ข้อความอันนี้โพสต์ยาว
นะแต่ลักษณะคือเขาบอกว่าเป็นการเตือนครั้งที่หนึ่ง แค่เริ่มต้น ครับ
ดิฉันมีข้อมูลมีภาพเด็ดกว่านี้อีกเนี่ยแล้วก็บอกด้วยบอกว่า
ภิกษุประเภทราคากล้าชอบโชว์หุ่นโชว์ของลับทักแชทพูดคุยเลี้ยงดูสีกา
ปิดใครก็ปกปิดได้ค่ะแต่ปกปิดตัวเองไม่ได้นะคะ
แล้วพี่เบิร์ตช่วงดึกๆเลยอะมาถึงที่ออฟฟิศแล้ว รัวๆ อันนี้สักประมาณ นี่ก็เมื่อคืนนี้รัวๆเลยเหรอ รัวๆเลยเหรอ

แล้วก็บอกว่าหลวงพี่ต้องขอโทษ พี่หลวงต้องขอโทษน้องแพรรี่ พี่หลวง เออพี่หลวง
คราวนี้เรียกน้องแล้วนะไม่อีแล้วนะพี่ก้าวล่วง
เห็นด้วยกับความเห็นและและอะไรนะคะและทัศนคติของน้องทุกประการ
จงอโหสิกรรมอันนี้พอโพสต์นี้ออกมาเนี่ย
คุณผู้ชม เอ๊ะ จะเป็นโพสต์ที่มันปิดเรื่องทุกอย่างไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอดูนะอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุด
จากพระชาตรีเจ้าอาวาสพุทธวิหารที่ประเทศรัสเซียนั่นเองนะคะ
คือเท่าที่ดูพระชาตรีก็เป็นแนวอยากสงบศึก
แต่ไม่รู้ฝั่งแพรรี่จะมีการตอบโต้อย่างไร

ใช่ เพราะ ฉะนั้นวัน นี้เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเรื่อง นี้ ต่อค่ะดูเหมือนว่า จะเป็น นัก วิชาการทาง พระพุทธ